เสิร์ฟความสุขถึงหน้าบ้านคุณแน่นอน
คุณผู้ชมค่ะที่โปรยมาแบบนี้ไม่ใช่อะไร

เขียนที่รถแห่น่ะไผ่พงศธรนะฮะ
เขาจะออกสัญจรกันแล้วนะคะเห็นว่าไผ่คอฟฟี่สัญจรครั้งที่หนึ่งค่ะ
ตั้งใจจะไปมอบความสุขแฟนนะที่คิดถึงกันแล้วก็เลยถือโอกาสพ่วงธุรกิจ
ขายของซะหน่อยขายกาแฟเรียกว่าเป็นทูอินวันครบจบในหนึ่งเดียวเลย
ไผ่เล่าให้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐฟังนะครับบอกว่าเมื่อก่อนนี้นะคุณ
เวลาลูกค้าจ้างไปร้องเพลงเนี่ยก็รู้สึกแบบว่าเออแบบหนึ่งนะ
แต่พอมาร้องเพลงด้วยแล้วก็แบบว่ามีสินค้าของตัวเองไปด้วย
มันเป็นความรู้สึกที่ต่างกันไปอีกแบบคือมันภูมิใจหลายอย่างเลยนะฮะ
จากงานร้องเพลงที่เรียกว่าเป็นงานที่รักและธุรกิจกาแฟของพี่ไผ่
ไผ่บอกว่าเป็นอีกหนึ่งความตั้งใจเหมือนกัน
ที่ตั้งใจว่าจะเป็นรากเป็นฐานให้กับตัวเองในอนาคตอีกด้วยจ้า
สมประสบการณ์มาก็หลายปีเนาะ นะครับ
ทำงานมาวงการบันเทิงก็หลายปี

รายงานสินค้าของหลายๆท่านหลายๆแบรนด์

วันหนึ่งเราก็ตั้งใจไว้ว่าเราอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง เต้น

มันภูมิใจที่เรามีอะไรเป็นของตัวเราเอง นะครับ ค่ะ
พอเวลาเรามีโอกาสได้เอาคอนเสิร์ตเราไปหา
แฟนเพลง อันดับแรกคือแฟนเพลงเลย ค่ะ

ไปหาผู้บริโภคให้ได้เยอะมากที่สุด

ก็ขอให้ขายดิบขายดีนะคะคุณพี่ค่ะ

ถ้าใครจะไปดูหน้าห้านก็ไม่ต้องดื่มแอลกอฮอลแล้วนะจ๊ะ

ตาค้างงานตีสามแล้วมั้ง

เออคุณผู้ชมนะคะ